คุณผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์นี้ที่อุดรธานีค่ะ
เรื่องราวแบบนี้มีมาให้เล่าทุกวันนะคะ
มีสามีคลุ้มคลั่งยาเสพติดแล้วก็ทำร้ายภรรยา
แต่เขาอ้างว่าเป็นความหึงหวงกลัวว่าภรรยาจะไปมีผู้ชายคนใหม่
แต่มิ้วอ่านเนื้อข่าวดูแล้วมันไม่น่าจะใช่
เพราะทั้งเสพยาบ้า ทั้งเสพกัญชาทั้งดื่มเหล้าขาว

นี่ค่ะมันคือสาเหตุที่ก่อเหตุค่ะ
นี่ห่วยมันก็พอแท้ อ้าวบอกว่าคืนคืนตัว ผู้ใดเล่นบ้างพ่อแยก มึงก็พอแท้ให้เล่นเบา ลูกมึงเป็นอะไร กูบอกว่าลูกมึงเป็นอะไร
เฮ้ย เฮ้ยกูบอกแล้วตัวไผเล่นเบากูจะขามึงได้ป่านะ ไม่ละ มา ยายหนี มาอีพอเศร้าแล้วเบิ่งเบิ่งอีพอเศร้าแล้วเบิ่งอีพอบ่ขายอีลาดอก เหตุการณ์นี้สิบสิงหาคมค่ะ
ที่อำเภอวังสามหมออุดรธานีทีมข่าวไปคุยกับในแอดผู้ชายในคลิปเลย
อายุห้าสิบสี่แล้วนะคะแต่ยังเมายาเมาเหล้าอยู่เนี่ยค่ะ
ชื่อจริงคือนายพฤหัสสมศรีหรือในแอด เจ้าตัวบอกว่าผมยอมรับเลย
ทั้งกัญชา ทั้งยาบ้า ทั้งเหล้าขาวก็ยาบ้ามันถูกเม็ดละยี่สิบ
พี่อุ๋ย ยาบ้าเม็ดละยี่สิบ

แล้วกัญชามันก็เสรีไงสูบแบบวันหนึ่งเขาใช้คำว่าหลายหลุมคืออะไรก็ไม่แน่ใจ

ผมก็ไปหาข้อมูลนะผมก็ไม่ได้รู้จักอะไรนะเขาบอกเป็นอุปกรณ์เสพเสพกัญชา
อ้างว่าทำให้ร่างกายเขาสดชื่นเขาบอกแบบนี้
จะเป็นแบบไอ้หลุมหลุมเป็นที่ที่ทำทำของเขาอะ
คือเขาบอกว่าไอ้เหตุการณ์ในคลิปยอมรับว่าทำจริง
แต่ไม่ได้คลุ้มคลั่งนะแค่อยากจะคุยกับภรรยา
เพราะจับได้ว่าภรรยาไปมีผู้ชายคนใหม่แต่ภรรยาไม่ยอมตอบ
ยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาจะทำร้าย
ก็มีสติเนี่ยคลิปที่เห็นมีสติแล้ว
แต่หลังเกิดเหตุตำรวจมาจับพาไปโรงพยาบาล

คนอื่นนะ พูดง่ายๆครับผมพูดจริงนะ ผมเห็นตำตาเลยครับ อ่าโอ้เราก็เห็นมันนะเข้าห้องนอน ด้วยกัน เข้าห้องนอนด้วยกันแล้วก็อยู่ตามไร่ตามนาผมก็ตามไปดูก็เห็นเห็น อ่า ครับผมเห็นยังไงครับพี่เล่าให้ผมฟังได้เลย แล้วทำไมไม่คุยกัน ดีต้องเอาถือไม้ถือมีดเข้าไปครับ จะพูดยังไงมันก็ไม่สะใจเนาะก็ถือมีดไว้ไปขู่มันนี่แหละไม่ได้เฮ็ดไม่ได้ไม่ได้ทำหรอกครับ
ถ้าผมจะทำมันนานแล้วแฟนผมไม่ได้อยู่กันมาอย่างนี้หรอก
เท่า ถึงแก่ ผมไม่ทำ
ส่วนภรรยาของในแอดคนนี้นะคะ
ชื่อว่านางปลาไปผ่าตัดรักษานิ้วในถุงน้ำดีที่โรงพยาบาล
เราก็เลยไปคุยกับน้องสาวของนางปลา
บอกว่าพี่เขยกับพี่สาวอยู่ด้วยกันมานานค่ะมีลูกสองคน
แต่ก่อนพี่เขยเสพกัญชาและดื่มเหล้าครับ
จะมาเสพยาบ้าช่วงสองปีนี้แหละ

คิดว่าพี่สาวเธอจะไปมีผู้ชายคนใหม่
ก็เลยไล่ทำร้ายเอาถ่อนไม้ตีบ้างจะแทงบ้าง
ตำรวจบอกว่าทำอะไรไม่ได้เพราะมีกรณีแบบนี้เยอะ
อันนี้น้องสาวของนางปลาบอกนะคะ
ว่าตำรวจบอกว่าทำอะไรไม่ได้หรอกกรณีแบบนี้
ล่าสุดตัวพี่เขยก็คลั่งจะทำร้ายอีก
ตำรวจมาจับตัวแล้วก็ปล่อยออกมาอีก
แล้วพี่เขยก็เสพยาเหมือนเดิมอีก

ก็กลัวว่าพี่เขยวันดีคืนดีก็ก่อเหตุอีกค่ะ
ก็เตรียมจะพาพี่เขยไปบำบัดค่ะ ไม่แค่ข่มขู่แกทำจริง เพราะว่าแกทำมาตลอดนั่นแหละ ก็บอกว่าทำไมถึงเลิกกับเขาไม่ได้ เขาทำกับตัวเองขนาดนี้ทำไมเลิกกับเขาไม่ได้
ต้องไปคุยกับผู้ใหญ่บ้านนิดนึงนะคะ
อันนี้ดูแผลนะคะ ที่โดนทำร้ายครับ
ที่ไปถามผู้ใหญ่บ้านก็เพราะว่าอยากรู้จังเลยอะค่ะ
ว่าในชุมชนเขาไปซื้อยาบ้ากันจากไหนเม็ดละยี่สิบบาท
แล้วเสพกันมาสองปีสามปีแล้วเนี่ยค่ะ
ผู้ใหญ่บรรจงอายุห้าสิบเก้าเป็นผู้ใหญ่บ้านนางามนะคะ
บอกว่ายอมรับว่าปัญหายาเสพติดในหมู่บ้านเยอะมาก
ไม่รู้จะแก้ยังไงก็พยายามประชาสัมพันธ์ให้รู้ถึงโทษของยาเสพติด
แต่คนก็ยังเสพยากันอยู่
ผู้ใหญ่บอกแบบนี้เด็กปหกยังรู้จักยาเสพติดเลย
ผู้ใหญ่บอกว่าฝากถึงหน่วยงานที่มันใหญ่ขึ้นกว่านี้
ระดับรัฐบาลเลยอะว่าปราบปรามยาเสพติดยังไงกันดี
นี่ขนาดผู้ใหญ่บ้านยังบอกไม่รู้จะทำยังไงเลยนะเนี่ย

ถูกกว่าซื้อเหล้าอีกมั้งเนี่ยใช่ไหม

ก็คนนี้เขาบอกก็ยาบ้ามันถูกก็เลยไปเสพยาบ้า
เราโทรศัพท์ไปคุยกับนายอำเภอวังสามหมอค่ะ
ในอำเภอคณพฤษนะคะก็บอกว่าเหตุการณ์นี้มันเป็นปัญหาครอบครัว
ฝ่ายชายระแวงฝ่ายหญิงจะไปมีผู้ชายคนใหม่
ตำรวจจับไปแล้วตั้งแต่สิบสิงหาคมควบคุมตัวที่โรงพัก
สงบสติอารมณ์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

ก็ภรรยาเขาไม่ได้ติดใจเอาความอะไรนี่
แต่ไม่แน่ใจว่าทางตำรวจได้ตรวจปัสสาวะได้อะไรไหมคะ
เรื่องของยาเสพติด ถ้าเสพก็ไปบำบัดหรืออะไร

แม่ บางทีครอบครัวก็ต้องใจแข็งนะ ค่ะ
ต้องยอมให้ดำเนินการแบบจริงจังเนอะ
บางทีเจ้าหน้าที่เขาบอกเขาก็ไปต่อไม่ได้เหมือนกัน